ที่ชนบุรีนะคะเห็นคลิปตอนแรก
คือมันจะมีทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
แล้วก็มีทั้งภาพจากชาวบ้านที่เขาเอามือถือมาถ่ายเอาไว้
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูภาพกันก่อนคือเหตุการณ์นี้
เป็นลักษณะของการทะเลาะวิวาสทำร้ายร่างกายกัน

อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนนะคะ
ทีมข่าวของเราทำลูกศรสีแดงเอาไว้ให้
ก็คือคนที่มีมีดนะคะแล้วก็เป็นคนที่ไปก่อเหตุ
จะเป็นผู้ชายที่ใส่กางเกงขายาว
คนที่บาดเจ็บจะเป็นผู้ชายที่ใส่กางเกงขาสั้น
คือเขาก็เหมือนกับทะเลาะกัน

แต่ว่าพอจังหวะที่ผู้ชายที่ใส่กางเกงขาสั้นล้มลงไป

ก็จะมีวัยรุ่นที่ถือมีดมาฟันไม่ยั้งเลย

กลายเป็นว่ามาร่วมกระทืบมาเตะมาต่อย

โอ้โหแต่ว่ามีคนเห็นเหตุการณ์ไงคะ

ชาวบ้านก็ไปช่วยคนที่ถูกฟันอะ
คือโดนจนแบบหมดสติไปเลยนะคะ

ทีนี้ค่ะนอกจากภาพจากกล้องวงจรปิด
จะมีภาพจากมือถือของชาวบ้าน
ภาพนี้ที่เขาถ่ายเอาไว้ได้

พอแล้ว คือชาวบ้านเขาเห็นเหตุการณ์
เพื่อเป็นหลักฐานแล้วก็พยายามจะห้ามไงคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจสพมชนบุรีได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุทะเลาะวิวาสกัน
ในซอยบ้านสวนธิรบัณฑิตหกหมู่ห้าอำเภอเมืองชนบุรี
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเลือดนองเต็มพื้นแล้วอะค่ะ
มีท่อนเหล็กหักกระจัดกระจายอยู่
คนเจ็บชื่อว่านายพรชัยอายุสามสิบหกปี
นอนดิ้นไปมาอยู่ที่หน้าห้องเช่ามีแผลเต็มตัวเลยนะคะ
มีแผลเป็นรอยฟกช้ำจากการถูกต่อย
โคนขาขวามีรอยถูกมีดฟันแผลลึกถึงกระดูกเลยค่ะ
กู้ภัยต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลชนบุรี
ในที่เกิดเหตุมีขวดเบียร์มีโทรศัพท์มือถือของผู้ก่อเหตุตกอยู่ด้วย

วันนี้เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
ยังมีรอยเลือดของคนเจ็บที่อยู่บนถนนน่ะนะคะ
ภรรยาของคนเจ็บให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเพิ่มเติม
นางสาวจันทิมาอายุสี่สิบปี
เธอบอกว่าคนที่มาก่อเหตุเนี่ยนะ
เป็นวัยรุ่นที่อยู่ไม่ไกลจากซอยนี้
ในอดีตเคยมีปัญหาบาดหมางกันแต่ว่าเคลียร์กันจบไปแล้ว

คนที่มาก่อเหตุเนี่ยนะเขาบอกว่า
เหมือนเขาขี่มอไซค์มาที่หน้าบ้านแบบสภาพเมา

แล้วก็เอามีดฟันประตูบ้านจนพังเสียหาย
นายพรชัยเขาก็ออกมาเคลียร์จนต่อยกันแล้วมันก็ชุนละมุน

ชาวบ้านก็เลยมาช่วยกันจับแยกย้าย
แต่กลุ่มของผู้ก่อเหตุไม่จบนะคะ
ยกพวกขี่รถจักรยานยนต์มาหาเรื่องอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็มันก็เห็นเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้แหละค่ะ
อาการบาดเจ็บของนายพรชัยตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ตัวภรรยาก็ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ค่ะ

ตรงนี้วิ่งคนเขายืนอยู่เต็มเลยเห็นเลยว่ามอไซค์วิ่งสวนลงไป
มาสองคนคนซ้อนกระโดดลงจากรถพี่ไม่เห็นว่าเขาถืออะไรอาวุธอะไร
นึกคิดแค่ว่าเหมือนเป็นไม้เพราะแฟนพี่ไม่ได้ออกอาการตั้งแต่ตอนนั้น
ซัดแฟนพี่ซัดเสร็จแล้วก็วิ่งออกถนนระหว่างที่คนที่ตีอะ
วิ่งออกถนนเพื่อนคนอื่นที่ยืนอยู่ก็เข้ามาลุมลุมต่อยแฟนพี่
เหตุการณ์ก่อนหน้านั้นถึงจะเคยมีปัญหาแต่เราเคลียร์จบแล้ว
เราคุยกันรู้เรื่องแล้วแต่นี่คือแบบพามาลุมเลย
ใช้คำว่าลุมเลยดีกว่า คือมีข้อมูลจากทางตำรวจสภ.เมืองชลบุรีนะคะ
บอกว่าจริงแล้วตามภาพที่เห็นเนี่ยค่ะคนที่ก่อเหตุมีกันสามคน
ครับ ในฮอในอาร์มและในเจมส์ มีหนึ่งในนั้นหลบหนีไปที่ชัยภูมิ
ทีมข่าวก็เลยถามพ่อของในอาม หนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่ตำรวจบอกว่าร่วมก่อเหตุด้วยเนี่ยค่ะ
เขายอมรับนะคะว่าลูกชายกลับไปบ้านยายที่ชายภูมิ อืม
แต่ยังไม่รู้ว่าลูกชายร่วมก่อเหตุจริงหรือเปล่า เพราะตอนเกิดเหตุพ่อไม่เห็นพ่อไม่อยู่ ครับ
แต่ถ้าลูกชายเป็นหนึ่งในผู้ก่อเหตุจริงพ่อก็เลยบอกว่าฝากบอกผ่านสื่อเลยก็แล้วกัน
ก็มาเจอตำรวจมามอบตัวซะเถอะผิดก็ว่ากันไปตามผิดพ่อก็ไม่เข้าข้างลูกพ่อหรอก
อยากให้เขาเข้ามา ชี้แจงมอบตัว ก็อยากให้เขามามามอบตัว
แล้วก็เขาว่าไปตามคดีว่าใครผิดใครถูก
ใช่ไหมฮะ เราไม่ได้ฟันเขาเราก็มอบตัว
ส่วนหนึ่งในคนที่มีเรื่องกับนายพรชัยคนเจ็บอะค่ะ ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ
เรียกว่าในจร วันนี้ออกมายอมรับว่าหลังจบเหตุการณ์ทะเลาะกันรอบแรก
ทุกคนก็พาในเจมส์ไปรักษาแผลที่ถูกฟันที่โรงพยาบาล ในพรชัยคนเจ็บนี่แหละ
ไม่ยอมจบพูดจาด่ากราดไปทั่วเลยทำให้กลุ่มของเขาไม่พอใจ
ก็เลยพาในเจมส์ย้อนกลับไปหาเรื่องกันอีกรอบหนึ่ง
ตอนเกิดเหตุมันชุลมุนมากจนไม่รู้ว่าใครเป็นคนฟันในพรชัย
แต่ดูจากภาพในกล้องวงจรปิดพยายามจะดูแล้ว
มันก็ดูไม่ออกว่าตกลงใครเป็นคนฟัน ครับ
เขาทะเลาะกันก่อนอยู่แล้วครับแล้วมันก็ เพื่อนผมมันก็ไม่รู้ว่ามันผิดหรือมันถูกอะไรยังไงนะ
แต่คือว่าทะเลาะกันแล้วมันก็โทรหาพวกผมพวกผมก็ไปดูเหตุการณ์ดูไป
ไปดูเหตุการณ์ที่ตรงนั้นแหละครับแล้วเพราะเอิญเขาผมเข้าไปปุ๊บ
เขาก็มาด่าผมเสียหายหายด่าผมเสร็จ ด่าพวกผมเสร็จแล้วเขาไม่เลิกหยุด
ไม่เลิกหยุดด่าพวกผมพวกผมโมโหฟิลมันขาดพี่ผมก็เลยใส่เอาซะ
แต่คนฟันอะผมไม่รู้ไม่แน่ใจว่าใครฟัน เพราะมันคนมันเยอะจัดพี่
ผมไม่ได้มองว่าใครฟันเขาโดนฟันหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย
คนฟันเป็นเพื่อนเราไหม ผมยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนฟันพี่พูดตรงตรงเนี่ย
แต่ไม่เป็นไรตำรวจบอกว่าตำรวจรู้ก็แล้วกันว่าใครเป็นคนก่อเหตุบ้างนะคะ
ตำรวจสพเมืองชนบุรีบอกว่าเดี๋ยวเรียกทุกคนมาสอบปากคำให้หมดเลยแล้วก็ต้องคุยกับคนเจ็บด้วยนะคะ
ตำรวจบอกว่ามอบตัวดีกว่าเพราะก็รู้แล้วว่าใครก่อเหตุมอบตัวดีกว่ามันก็จะได้ง่ายหน่อยก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย